ก็ต้องรอผมเมื่อผมตรวจสอบแล้วผมเสนอขึ้นไปโปรดเกล้านั้นลงมา
การตรวจสอบก่อนนะก็คง คงต้องทำให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนาก่อนนะแล้วขึ้นไปโปรดเกล้าลงมาก็
แต่จะทรงโปรดเกล้ามาวันไหน แล้วก็ในเรื่องของการ เฝ้าถวายสัตว์ไง

ก็นิ่งไงต้องนิ่งไงมั้ง

เพราะมันมันมันก็มีแค่สามสิบหกที่
รวมนายกก็อีกสามสิบหกคนจะเอาที่ไหนมาอีกอะ
แล้วก็ต้องเอาไปก่อนนะ

แล้วใครที่ไม่ได้เราจะมาช่วยงานตรงไหน

ไม่รู้ยังไม่รู้กันเดี๋ยวรอ

อะไรล่ะบางสิ่งบางอย่างของเธอ สถานการณ์ตอนนี้ท่านนายกคิดว่าท่านนายกเหมาะสมคิดว่าจำเป็นต้องควบไหมคะ ยังไม่รู้ มันเป็นยังไงอะมันเสียหายตรงไหนไม่รู้กัน ไม่ได้บอกว่าเสียหายแต่หมายถึงสถานการณ์ตอนนี้จำเป็นที่ต้อง ทำไม
ถ้าควบแล้วมันผมจะได้อะไรขึ้นมาหรือเปล่า กองทัพก็คุมกันด้วยแล้วกองทัพก็คุมกันไประบบกองทัพก็มีระเบียบวินัยไม่ต้องไปห่วงเขาหรอก นะ อืม เหรอ ท่านบอกท่านบอกคุณเหรอคะ ไม่รู้ไม่รู้ เอ้าก็ก็ทำงานกันอยู่ทุกวันเนี่ยทำงานทุกวันทำไมจะสอบถาม
จะต่อไปรัฐบาลน่าจะมีหรือเปล่าใครอยู่ใครไม่อยู่ใช่ไหม ใจเย็น
ใจฉันเนี่ยใจร้อนกว่าเธอ เธออย่ามาใจร้อนแข่งกับฉันที่
ใจเย็นลงบ้างนะถ้าเธอใจเย็นลงฉันก็ใจเย็นลง
ฉันจะได้คิดงานข้างหน้า ถ้าฉันต้องมาตอบคำถามพวกนี้มันก็ตีกันต่อ
คือโฉมคืออะไรล่ะโฉมคือหน้าตา เออแล้วใครเลือกมา
ใครเลือกมา แล้วเราประชาชนเลือกมาเนี่ยเราไปกีดกันอะไรเขาได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วคุณพูดกันเรื่องโควต้าของสัดส่วนคุณเอาไหนมาพูดคุณพูดเรื่องอะไร